เคสนี้ไม่น่าจะต้องสืบว่าเกิดจากอะไรนะคะยาเสพติดแน่
พ่อค่ะเสพยาจนคลุมคลั่งแล้วอุ้มลูกสาวไว้แค่หกเดือนอะพี่อุ๋ย
ขึ้นรถแล้วขี่หนีตำรวจหนีแบบฝ่ายปกครองแบบหวาดเสียว
ขี่ชนรถตำรวจขี่ชนรถชาวบ้านขี่ชนชาวบ้านขาหัก
และตอนนี้ตำรวจเขาก็ไล่ล่ากันเพื่อที่จะช่วยเด็กวัยหกเดือนให้ได้
แล้วลองไปดูบรรยากาศนะคะเขาบอกว่ายิ่งกว่าในหนังอีกอะ
โอ้ยตายดิ มึงไปทำมันเพื่อมันผ่านมันเพียงอยู่มันผ่านได้ ดูเร็วคน
นี่ค่ะขับซิ่งแบบไม่คิดชีวิตรถรถคันที่อุ้มเด็กขึ้นมาคือคันสีขาวเนี่ยนะคะ
จังหวะที่ตำรวจช่วยเด็กไว้ได้เนี่ย
ทันทีที่เอาลูกสาววัยหกเดือนออกจากอ้อมอกพ่อที่คลั่ง
ยาได้เนี่ยชาวบ้านคือกรูเข้าไปรุมแบบนี้เลยค่ะ
วิทย์จะโดนเท้าซะแบบ หนักอะเพราะว่าชาวบ้านเขาโกรธแค้นมากจริงๆนะคะ
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของสพท่าสาราค่ะ
ตำรวจสพท่าสาราก็ส่วนที่กำลังร่วมกับฝ่ายปกครองผู้ใหญ่บ้านและกู้ภัย
ระงับเหตุระงับเหตุที่พ่อคนหนึ่งวัยสี่สิบสี่ปีเนี่ย เสพยาจนคลุ้มคลั่งแล้วอุ้มลูกสาววัยหกเดือน
ขึ้นรถขับออกจากบ้านพักที่อำเภอท่าสาราด้วยความแบบหวัดเสียว
ขับเร็วขับเสียวเฉียวชนชาวบ้านข้างทางชาวบ้านขาหักไปคนหนึ่ง
ส่วนสภาพรถของคนก่อเหตุก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปเลยนะคะ
กันชนหลังไม่รู้หลุดหายไปไหนแล้วหน้าก็ยับหลังก็เยินพังไปหมดเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ไล่ล่าอยู่ชั่วโมงนึงถึงจะจับตัวได้นะคะ
อย่างที่บอกว่าพอช่วยเด็กออกมาได้ตัวพ่อนี่เกือบถูกรุมประชาธรรมเกือบตายอะค่ะ
ตำรวจเนี่ยห้ามเอาไว้ได้ทันแล้วก็ต้องคุมตัวส่งโรงพยาบาลบำบัดรักษาอาการ
แล้วก็คุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ห้าโมงครึ่งครับเขาบอกอุ้ยชาวบ้านเนี่ยลุ้นไปหมดเลย
เดี๋ยวดูสภาพพ่อ นี่ค่ะ แล้วลูกหกเดือนเองอะ
ทีนี้ทีมข่าวได้คุยนะคะกับกู้ภัยที่เข้าช่วยระงับเหตุเขาบอกว่าเหตุการณ์มันทั้งระทึกทั้งวุ่นวาย
ชาวบ้านตกใจมากเพราะมีการสกัดรถมีการชนกันมีการชนคนอีกต่างหาก
กว่าจะควบคุมได้เนี่ยก็ลากกันไปประมาณสักสี่ถึงห้ากิโลเมตรได้
แล้วก็สุดท้ายก็จบด้วยดี

เมื่อวานทางวัดก็เป็นภาระของตำรวจ ใช่ครับ เมื่อวานระทึกไหมที่ วุ่นวายกันไหมครับ

มันหลายกิโลไหมกว่าจะเอาอยู่เนี่ยครับกว่าจะควบคุมได้
ล่าสุดตำรวจส่งตัวคนก่อเหตุเข้าบำบัดที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ
เบื้องต้นไม่พบสารเสพติดในร่างกาย
แต่อย่างที่บอกว่าเวลาคนเสพยานานจนหลอนเนี่ย
คือบางทีมันไม่ได้หลอนเพราะว่าเสพเกินขนาดหรือว่าไม่ได้เสพ
บางทีอยู่มันก็หลอนขึ้นมาได้จากที่สมองมันพังไปแล้ว